มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครานแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์นะครับ
เมื่อเด็กที่สมุทรปราการเล่นสาดน้ำสงครานกันนะครับ
แล้วก็สาดไปโดนรถคันหนึ่ง
ทำให้ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถไม่พอใจออกมาต่อว่า
จนถึงขั้นปะทะคารมกับผู้ปกครองของเด็ก

คลิปเหตุการณ์โต้เถียงกันระหว่างคุณป้าชุดสีแดงกับกลุ่มผู้ถ่ายคลิปที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์กำลังเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์
เมื่อคุณป้ารายหนึ่งเกิดไม่พอใจที่เด็กฉีดน้ำใส่รถหรู

พร้อมถามว่าเด็กฉีดน้ำใส่รถทำไม

เพื่อจะพูดคุยและตำหนิด้วย

แม้จะพยายามขอโทษที่ทำให้ไม่พอใจ

และน้ำที่เด็กใช้ฉีดนั้นเป็นเพียงน้ำปลาปลา
ไม่น่าจะทำให้รถเกิดความเสียหาย

หรือออกค่าใช้จ่ายในการล้างรถให้

เกิดการโต้เถียงกันไปมา

ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลี

พากันเล่นน้ำสงกรานอยู่ในซอยหลังบ้าน
โดยมีญาติผู้ใหญ่คอยนั่งดูอยู่ใกล้

เล่นกับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ขณะนั้นลูกชายวัยแปดขวบ
กำลังจะฉีดน้ำใส่คนที่เดินอยู่ฝั่งตรงข้าม

กับที่รถของคุณป้าเสื้อแดงขับผ่านมาพอดี
และเกิดความไม่พอใจที่รถเปียกน้ำ
ทางผู้ปกครองจึงรีบเข้ามาขอโทษ

ลงจากรถมาต่อว่าโวยวาย

กับผู้ปกครองอย่างที่ปรากฏในคลิป
ค่ะเป็นแค่ปืนลอยปืนฉีดน้ำนิดเดียวกระจกก็ไม่ได้เลอะเลยแป้ง

บุบหรือว่าเป็นรอยสีถลอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออจะยอม

ผู้ใหญ่ลงมาว่าเขาเขาก็เลยเออเกิดอาการแบบ
งงว่าเออมันทำไมมันต้องขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ก็เนี่ยนั่งร้องไห้กันอะ
คนโตเนี่ยยืนร้องไห้สื่ออื้นเห็นเห็นเขาลงมาว่าเอาเนี่ย

ก็จอดให้สาดเลยเขาก็จอดแล้วก็เออฉีดฉีดไป

เขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไร

สำหรับคุณป้ารายนี้ทราบว่าเป็นคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

ก่อนหน้านี้เคยเห็นออกมาซื้อของในซอยบ่อย
แต่ไม่เคยพูดคุยหรือมีเรื่องกันมาก่อน
เรื่องที่เกิดขึ้นจึงรู้สึกงงมาก
เพียงแค่เด็กฉีดน้ำใส่รถเนื่องในวันสงกรานต์
แต่เหตุใดคุณป้ากลับโวยวายเป็นเรื่องใหญ่โต
ทั้งที่รถไม่ได้เสียหายอะไร
ส่วนเด็กหลังจากโดนคุณป้าต่อว่า
ถึงกับร้องไห้และบอกว่าไม่กล้าเล่นน้ำอีกแล้ว

เพื่อให้ได้ชี้แจง แต่ปรากฏว่าแม้ผู้สื่อข่าวจะพยายามเรียกให้คุณป้าออกมาพูดคุยกัน
แต่คุณป้ากลับตะโกนออกมาจากในบ้านบอกผู้สื่อข่าวเพียงสั้นว่า
ไม่ขอชี้แจงอะไรทั้งนั้นเพราะไม่อยากพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว